อะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มีกากใยเยอะๆเนี่ย พอทานเข้าไปรวมกับอาหารเนี่ย อืมฮะ
มันก็จะย่อยช้าในลำไส้เรา
เพราะฉะนั้นทำให้คาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลค่อยๆดูดซึมในเลือด
เพราะฉะนั้นระดับน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นหลังจากทานอาหารเนี่ย

แทนที่จะขึ้นปู๊ดแล้วก็ลงอย่างนี้ค่ะ

อื ม อันนี้เขาก็ค่อยๆขึ้น ช้าๆและอยู่ยาว
ซึ่ง ตรงนี้ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่าครับ
แล้วถ้าเกิดเราออกกำลังกายแบบผิดล่ะครับ

ไม่ใช่มันก็จะเกิดการบาดเจ็บขึ้นมา

เล่นปุ๊บมีการโยกตัวช่วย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
กำหนักเขาเยอะครับอ่า